คุณผู้ชมครับมาดูภัยบนรถเมย์กันบ้าง
ตาลุงคนหนึ่งเอาอะไรนิ่มแข็งมาถูหลังของผู้หญิงอยู่ได้

ใช่ฮะคุณก็ตรงเลยฮะเอาไอ้นั่นมาถูหลังของคนที่อยู่บนรถเมย

แล้วก็โพสต์ทั้งเรื่องราวยาวเหยียดเลยนะในโลกโซเชียลของเธอนะครับ
ในโพสต์หญิงสาวคนนี้เป็นโพสต์ภาพขณะที่พลเมืองดี
ซึ่งเป็นผู้ชายช่วยกันจับกลุ่มชายอายุประมาณสี่สิบปี
ซึ่งผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้หญิงเรียกว่าตะลุง
ลุงคนนี้สวมแว่นสายตาสีดำใส่เสื้อสีฟ้า
ซึ่งถูกจับไว้ได้ที่ป้ายรถเมย์แถวแยกเกษตรศาสตร์
แต่ขณะที่หญิงสาวผู้โพสต์กำลังโทรศัพท์แจ้งตำรวจ หนึ่งเก้า
ชายคนนี้โอ้โหวิ่งหนีไป
ผู้หญิงสาวคนนี้เขาโพสต์เล่าเรื่องราวประสบการณ์สยองครั้งนี้
บอกว่าเกิดขึ้นเวลาหกโมงกว่า ตอนเย็นนะนะ
ขึ้นรถเมษายห้าสองสองจากอนุสวรีชัย
ขึ้นปุ๊บไม่ถึงสามนาทีรถยังไม่ทันออกตัวด้วยซ้ำ
เธอก็รู้สึกอุ่นที่ก้น

บางครั้งก็มันแข็งบ้างตอนแรกคิดว่าเป็นกระเป๋า

เหมือนทุกคนกำลังกลับบ้านเพื่อจะไปเลือกตั้งกัน

ก็คือเอาตัวออกจากไอ้นิ่มแข็งนะฮะ
แต่ชายคนนี้พยายามดันเข้ามาตลอด
หันไปดูรู้ว่าเป็นผู้ชายอายุประมาณสี่สิบปี
ก็เลยหันไปตระโกนด่าถาม
ลุงคะไม่ได้ด่านะถามด้วยความสุภาพ
ลุงคะไม่เบียดได้ไหมคะ
ตาลุงก็ไม่ได้ตอบอะไรแต่ก็มาเบียดอยู่ได้

หลังเลยอ้อมไปอยู่ด้านหลังของอิตาลุงคนนี้
อ้าวแล้วอย่างนี้ลุงจะเบียดใครคะไปถูใครอะ
ลุงก็เลยกลายเป็นอยู่หลังผู้ชายคนหนึ่ง

ทีนี้ตะลุงไม่เห็นเอาอะไรแข็งไปถูผู้ชายคนนั้น

ก็นั่นสิแล้วตะลุงก็เดินไปอีกจุดหนึ่ง

แต่น้องอีกคนเนี่ยเขาเอากระเป๋าที่สะพายมาเอามาไว้ข้างหลังกันของแข็งของตะลุงไว้แล้ว

ไปหลังรถเมย์ไปถูกับน้องนักศึกษาอีกคนนึง

แล้วเพื่อนน้องนักศึกษาก็ตะโกนมาทำอะไรทำอะไร

ทีนี้รู้เลยว่าผู้เสียหายในรถมีสามรายแล้ว

คนในรถเมย์ก็พยายามช่วยกันจับกลุ่มลุง

ปรากฏว่าพอรถเมย์เปิดประตูมันถึงป้ายไง
ลุงวิ่งหนีแต่ว่าผู้ชายคนเสื้อฟ้าวิ่งตามลงมาจับ
ผู้ชายคนเสื้อฟ้าเป็นพลเมืองดีในรถเมย์นะครับ

แล้วผู้เสียหายคนแรกผู้หญิงนะ

โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งรอให้มาจับลุง
แต่ปรากฏว่าลุงก็ไปนั่งพักอยู่อีกที่หนึ่ง

ลุงบอกไม่หนีหนูลุงไม่หนีไปไหน
แป๊บหนึ่งวิ่งพลวดไปเลย
ทีนี้ผู้หญิงก็บอกว่าไปแจ้งความไว้แล้วที่สอนอน

แล้วเคยก่อเหตุแบบนี้หลายครั้งบนรถเมย

ก็รอตามจับกลุ่มนะฮะถือว่าเป็นการเตือนภัยกันนะครับ